ใครวะเนี่ยมาเคาะอยู่ได้ขอขอจังนาทีนี้ว่าเป็นใคร

เปิดประตูไปเขาบอกว่าเห็นเป็นเงาผู้ชายร่างดำ
แล้วก็เงานั้นก็หันมามองพี่สาวเขา

แล้วก็หายวาบไปต่อหน้าต่อตาเลย

ใส่เสื้อเชิดแขนยาวกางเกงยีน

คือมองแวบแรกรู้เลยว่าเนี่ยไม่ใช่มนุษย์
พาเวลกับชินที่นั่งอยู่ด้วยกัน
ลักษณะนั่งหันหน้าเข้าหากันแบบนี้
แล้วก็เอามือวางไว้ที่เหรียญหน้าของผู้ชาย

โผล่ออกมาแทรกตรงกลางครับผม

และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
พร้อมที่จะพบกับคุณผู้ชมแล้ว
แต่ก่อนที่จะไปพบกับเขานั้นฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยครับ
สำหรับท่านไหนที่มีเรื่องหลอนอย่าเก็บไว้คนเดียว
และสำหรับนักเล่าของเราในค่ำคืนวันนี้
เขาพร้อมที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอนสั่นประสาท
ให้กับทุกท่านชาวสถานีผีดุได้รับฟังกันแล้ว
เขาจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอนนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
กับบรรยากาศแบบนี้ที่เราจะมานั่งพูดคุยกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องเช่าที่สัตหีบกับห้องฆาตกรรม

เขาเป็นถึงรองแชมป์แฟนพันธ์แท้แบทแมนปี สองพันสิบสอง ครับ
ยินดีต้อนรับคุณฟิลิปครับสวัสดีครับ

คนละ ครับ ไม่ใช่ฟิลิปนักมายากล เออ

แล้วก็ผมก็แซวเรื่องแบทมงแบทแมนอะไรไปนะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแฟนพันธ์แท้แบทแมนเหมือนเดิม
ครับก็ยังศึกษาเรื่องของแบทแมนอยู่ครับผม
มีเพจชื่อ Batman Thailand Universe ครับผม
ซึ่งผมก็เป็นแอดมินก็มีลงข่าวบ้าง
ถึงหลังจะเกเลไม่ค่อยได้ลงบ้าง

แต่ก็ยังศึกษาแล้วก็มีลงข่าวเป็นระยะอยู่ครับ
คนไทยเป็นแฟนแบทแมนเยอะไหม?
เยอะนะครับคนไทยส่วนใหญ่ชอบแบทแมน
ด้วยความที่ว่าซุปเปอร์ฮีโร่คนนี้เขาเป็นคนธรรมดา

แต่จริงแล้วเขาเป็นตัวแทนของความพยายามมากกว่าคนเลยชอบเยอะ
เพราะว่าในคอมิกที่เขาตีความมานะครับ
เขาเป็นสุดยอดนักสืบ
แล้วเขาก็เดินทางไปทั่วโลกเพื่อที่จะศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างเลย
จิตวิทยาวิชาการต่อสู้หลายอย่างนะครับผม
นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คนชอบแบทแมน อ่าอันนี้แค่เกริ่นเรื่องแบทแมนนะ แต่วันนี้เราไม่มาคุยกันเรื่องแบทแมนนะ อย่างที่บอกคือตัวของฟิลิปของคุณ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

เพราะว่าผมมานั่งสังเกตแบบนี้พี่แจ๊คบนโลกเรามีสิ่งลี้ลับเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นเอเลียนสัตว์ประหลาดมนุษย์ต่างดาว
แต่สิ่งหนึ่งที่เข้าถึงผู้คนได้มากที่สุดแล้วมีคนเจอจนมันมีเรื่องเล่า
ตั้งแต่สมัยไหนยันปัจจุบันเยอะที่สุดคือผี
เพราะฉะนั้นผมว่าผีน่าจะมีอยู่จริงมีอยู่จริง
เชื่อเต็มร้อยว่าผีมีจริงเพราะว่าผมเจอด้วยตัวเองด้วยแหละครับ
กลัวไหมครับ กลัวครับแต่ไม่ค่อยแสดงอาการ

ผิดกับไอ้พิธีกรบางคนเลยนะพิธีกรรายการผีบางคนเจอปุ๊บกระโดดเลยนะ
คือแบบออกตัวก่อนเลยผู้หญิงผู้หญิงผมก็ทิ้งหมดอะผมก็ชัดเจน
เป็นคนเก็บอาการได้ เก็บอาการเพราะว่าผมถูกสอนมาว่าถ้าเรามองเห็นหรือเราเจอ
เราไปใส่ใจเนี่ยเขาจะยิ่งทำให้เราเห็นมากเข้าไปอีก
แต่ถ้าหากเราทำเป็นเฉยหรือเราคุมอาการได้เนี่ยเขาจะหายไปเอง
โอเคก็อยู่ที่อยู่ที่จิตของแต่ละคนเหรอมั้ง
กับความรู้สึกของแต่ละคนของผมนี่เขาเรียกว่ามันเป็นสัญชาติยาน
มาว่ากันถึงเรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ
คุณฟิลิปเคยโทรมาเล่าเรื่องห้องเช่าที่สัตหีบกับห้องฆาตกรรม
แต่วันนี้เรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเมืองไทย
รอบนี้ก็เมืองนอกอีกแล้วอย่างห้องฆาตกรรมที่เล่าก็เป็นเรื่องที่ญี่ปุ่น
แต่ครั้งนี้เป็นเรื่องของเพื่อนคนสนิทผมรุ่นน้องผมเขาอยู่ที่อเมริกานะครับผม
แต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อโรมาเนีย
ใช่ครับผมเหตุเกิดที่อเมริกาสิ่งที่เจอโลเคชั่นเป็นอเมริกา
แต่การที่เขาไปทำสิ่งต่างในนั้นมันเป็นตามความเชื่อของคนโรมาเนีย
น่าสนใจอยากฟังเรื่องนี้เป็นยังไงคุณฟิลิป
ได้ครับเดี๋ยวต้องขอเล่าก่อนก็เรื่องนี้น่าจะเกิดได้ประมาณ หกเจ็ดปีที่แล้วได้มั้งครับผม
เป็นรุ่นน้องคนสนิทผมเลยน้องผมคนนี้ในนามสมมุติแล้วกันเขาชื่อน้องชิน
ก็คือเขาไปที่อเมริกาแล้วทีนี้เนี่ยเขาแพลนไว้ว่าจะไปอยู่สี่เดือน
เดือนแรกเขาไปปิ๊งผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงไทยคนไทยที่อยู่ที่นั่นแหละครับ
ทีนี้เนี่ยตอนนั้นมันได้ประมาณสามเดือนกว่าแล้วจะเข้าเดือนที่สี่เดี๋ยวต้องกลับไทยแล้วครับ
น้องเขาก็คุยกับแฟนว่าเออวันนี้มันใกล้จะกลับแล้วล่ะงั้นมาปาร์ตี้กันดีกว่า
เขาก็จัดแบบพาร์ตี้กันกินลงกินเหล้ากันสนุกเลยครับผม
พอเขากินเหล้ากันอะไรกันเนี่ยแฟนเขาบอกว่าเขาขอไปนอนห้องของเพื่อนผู้หญิงคนนี้นะ
วันนี้ไม่ได้นอนกับคนที่ชื่อชินขอไปนอนกับอีกห้องหนึ่ง
แล้วทีนี้เนี่ยชินเขามีเพื่อนสนิทครับเพื่อนสนิทชื่อคุณพาเวลนามสมมุติ
เป็นคนโรมาเนียสมมุติว่าชื่อพาเวล
ออกไปดื่มไปเที่ยวกันดีกว่าเขาบอกเฮ้ยขี้เกียจออกข้างนอก
ซื้อเบียร์ซื้อเหล้าขึ้นมากินกันบนห้องดีกว่า ครับเขาก็เลยชวนกัน มาอยู่ที่ห้อง
ตอนนี้ก็คืออยู่กันสองคนแล้วพวกบรรดาคนอื่นเขาก็ไปข้างนอกกันหมดแล้ว
คุยกันไปคุยกันมาอยู่อยู่วกมาเข้าเรื่องผี อืม เขาก็ถามเขาถามเจ้าชินบอกเออที่ประเทศไทยแบบ มีเรื่องผีไหม
ไม่ค่อยมีประเทศไทยไม่ค่อยมีเรื่องผีเท่าไหร่
เรื่องผับนี้มีเรื่องเล่าอะผับนี้มีประวัติหรือมีเรื่องเล่าอะไรสักอย่าง

เป็นเรื่องที่อยู่ในผับของคุณคิงที่เคยเล่าไว้ครับไปเล่าให้คนโรมาเนียเนี่ยฟัง
คนโรมาเนียเนี่ยเขาฟังแล้วเขาชอบมาก เขาบอกเออน่ากลัวน่าสนใจดีเขาก็เลยเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง
เรื่องของเขาเองเนี่ยก็คือมันเกิดเหตุตอนที่ว่าคุณพาเวลเขายังเด็กอยู่
ก็อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในโรมาเนียอยู่กับพี่สาวแล้วก็แม่
มันจะมีเหตุการณ์แปลกที่บ้านหลังนี้คือมักจะมีเสียงเคาะประตูกลางดึกประจำเลย
มันจะชอบเคาะห้องพาเวลบ้างบางทีก็เคาะห้องพี่สาวบ้าง
ซึ่งมันจะเคาะแบบสุ่มอะครับเราไม่สามารถดักได้เลยว่าวันนี้มันจะเคาะห้องใคร
มันอาจจะเคาะห้องพาเวลซ้ำกันสองวันติดแล้วไปห้องพี่สาวอีกก็ได้จะเป็นลักษณะนี้
แต่เด็กสองคนนี้เนี่ยจะคิดว่าแกล้งกันเองแกมาแกล้งฉันแล้วสิคิดกันแบบนี้
พาเวลก็บอกไม่แกละแกล้งเราเสียงก็เคาะห้องเราด้วย
วันหนึ่งเนี่ยพาเวลเขาขอไปนอนกับแม่พอไปนอนห้องแม่ก็ยังมีเสียงเคาะประตูเกิดขึ้นอยู่อีก
พี่สาวก็เลยฟ้องแม่บอกว่าแม่แม่พาเวลมาแกล้งอีกแล้วแม่ก็เลยบอกเป็นไปไม่ได้ก็พาเวลนอนอยู่ในห้องเรา
พี่สาวเขาก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าต้องจับให้ได้แล้วว่าไอ้ที่มาเคาะประตูเนี่ยเคาะอะไรนักหนา มันต้อง

ใช่ครับคือเขาจะคิดแบบใครวะเนี่ยมาเคาะอยู่ได้ขอขอจังนาทีนี้ว่าเป็นใคร
เขาก็ดักรอเลยนะครับพี่สาวเขาดักรอเลยถ้าเสียงเคาะเปิดแบบ ถ้าเสียงเคาะมาปุ๊บเขาเปิดประตูเลย

ครับแต่สรุปก็คือเสียงเคาะรอบนี้เนี่ยไม่ได้มาห้องพี่สาวมาห้องพาเวล เขาก็เลยเปิดประตูออกไป
พอเปิดประตูไปเขาบอกว่าเห็นเป็นเงาผู้ชายร่างดำแล้วก็เงานั้นก็หันมามองพี่สาวเขาแล้วก็มีลักษณะเหมือนแบบตกใจ
แล้วก็วิ่งหนีลงไปชั้นล่างเงาดำของผู้ชายร่างใหญ่นั้นน่ะวิ่งหนีลงไปข้างล่างพี่สาวเขาที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย
บ้านเรามันมีเรื่องแปลกนอกจากเสียงเคาะเนี่ยเมื่อวานเห็นเงาผู้ชายนะ
แม่เขาก็เลยไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนให้คำแนะนำมาบอกว่า อยากรู้ประวัติบ้านหลังนี้เนี่ยให้ไปที่หอสมุด
เพราะว่าที่ต่างประเทศเขาจะมีลักษณะเหมือนกับหอสมุดครับผม
ซึ่งหอสมุดนี้เนี่ย มันจะทำการรวบรวมประวัติว่าในหมู่บ้านนี้เขตแดนนี้เนี่ยเมื่อปีเก่าๆมันเกิดอะไรขึ้น
มีการบันทึกจดหมายเหตุชุมชนหมู่บ้านเอาไว้

เขาก็หาตั้งแต่ที่แบบว่าตัวเองเพิ่งได้บ้านมาใหม่ประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดไปหาข้อมูลมาแต่สรุปหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
เขาก็เลยไปปรึกษาเพื่อนว่าหาข้อมูลมาหาไม่เจอ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวแนะนำชาแมนให้
ชาแมนคือคนร่างทรงเป็นคนทรงครับผม
ซึ่งพอไปติดต่อคนทรงมาเนี่ยคนทรงเนี่ยมาถึงบ้านแล้ว
เอาคนทรงมาที่บ้านคนทรงเนี่ยมาถึงเขาโดนดิ่งไปเลย
ดิ่งไปตรงที่โซฟาจุดเกิดเหตุ

ใช่ครับแล้วก็บอกตรงนี้คือจุดเกิดเหตุ
ถ้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกลับไปที่หอสมุทรแล้วหาข้อมูลปี
หนึ่งเก้าเก้าห้าโอ้โห คนตรงคนนี้คือแบบเป๊ะมากเลยมีข้อมูลมีอะไร
พอกลับไปที่หอสมุทร พบว่ามันมีหนังสือพิมพ์
บันทึกข้อมูลไว้ว่าตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้
มันเคยเป็นบ้านของคนคนหนึ่งถูกไฟไหม้
ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเท่าที่ผมเท่าที่ผมฟังเพื่อนผมเล่ามาเนี่ย
เขาบอกว่ามันเป็นฝรั่งคนหนึ่งฝรั่งแก่สร้างบ้านนี้ขึ้นมา
สร้างมาด้วยตัวเองครับคือเขามีแค่ที่ดินไงแต่บ้านเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเอง
ซึ่งเหตุไฟไหม้เนี่ยเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าเกิดได้ยังไง
เมื่อมันเกิดเหตุไฟไหม้เขาตัดสินใจตายไปพร้อมกับบ้าน

ยอมโดนไฟคอกแล้วก็ตายในบ้านนั้นเลย
เอาชาแมนมาทำพิธีให้ ซึ่งเท่าที่ผมถามมาเนี่ย ทำพิธีก็คือเขาบอกเขาใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์ Holy Water ก็คือน้ำมนต์นั่นแหละ น้ำมนต์จากโบสถ์จากบาทหลวง ใช่ครับ แล้วก็เอาไป
พรมมันไม่ใช่ลักษณะพรมครับเขาบอกว่ามันแปะที่มือแล้วก็เอามือเนี่ยไปแบบจับสิ่งของต่างๆเป็นความเชื่อของท่านนั้นว่าเนี่ยทำแบบนี้คือจะไล่ดวงวิญญาณได้อะไรได้
หลังจากนั้นไม่เกิดเหตุเลยครับ แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยคุยกัน
เสร็จสับเรียบร้อย เล่าให้ฟังกันแล้วคือหมายถึงว่าต่างคนต่างแลกประสบการณ์ให้ฟังกัน
ทีนี้เนี่ยพาเวลถามขึ้นมาบอกว่าที่บ้านที่บ้านยูมีผีถ้วยแก้วไหมมีแบบมีแบบเล่นพิธีกรรมแบบที่จะเจอผีไหม
เอออยู่อยู่เขาก็ถามขึ้นมาเขาก็เลยบอกว่ามีเมื่อก่อน

เหมือนเป็นเอาไว้ส่องตัวหนังสือ

เขาบอกว่าที่บ้านเขามีกระดานวีจา

ลองมาค้นหาเรื่องลี้ลับกันดีกว่า
กันปาร์ตี้กัน กลายเป็นจะคุยกับผี เออ เรามาหาวิธีติดต่อกับผีกันดีกว่า
แบบว่าอยากหาความตื่นเต้น แล้วชินเขาก็ถามอะ
แล้วมีไอเดียไหมล่ะว่าเราจะไปกันที่ไหน
เขาบอกว่าที่เมืองนี้เนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยมันมีอยู่ร้านบุ๊กสโตอยู่ร้านหนึ่ง
ที่มีเรื่องเล่าว่าเจ้าของร้านห่วงร้านมากมากอืม
เจ้าของร้านเนี่ยจะเป็นที่แบบใครใครก็รู้จักเป็นเรื่องดังในเมืองเลยครับผม

จะมีเรื่องลี้ลับคนที่เจอเจ้าของร้านเนี่ยก็คือจะมาในลักษณะแบบ
ถ้าใครเดินผ่านร้านนี้จะเจอเจ้าของร้านคนเก่า
ซึ่งคนที่อยู่ในเมืองนี้จะรู้ว่าคนที่อยู่ในนี้ตายไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วแต่จะเห็นเขาเดินปัดปัดแบบปัดสมุดทำความสะอาด
ครับแล้วเมื่อไหร่ที่มีใครมองไปที่เขาเขาจะเดินหายหลบเข้าไปในความมืด
อืมเขาก็เลยตัดสินใจว่าเราไปกันคืนนี้เลยดีกว่าที่บุ๊กสตู ครับ
ครับแล้วก็เตรียมกระดาษแข็งมาเพื่อที่จะเขียนเอาเองอืม
ครับผม ซึ่งพอตกลงกันเสร็จสับว่าเดี๋ยวเราจะไปบุ๊กสโตกัน
ชินบอกว่าเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงแล้วกันให้รอสักพักนึงเพราะว่า
ที่เมืองนอกที่เมืองนอกอะที่ต่างประเทศนะครับมันจะมีแบบ
เจ้าหน้าที่ตรวจเมืองจะมีเจ้าหน้าที่ออกตรวจเมือง
รอให้มันพ้นสักตีหนึ่งตีสอง แล้วเราค่อยไปกัน
เวลาทำการ ใช่ครับผมรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจเมือง
ตรวจเมืองอะไรให้เสร็จก่อนเมื่อไม่มีเจ้าหน้าที่แล้วค่อยไป
ครับครับทีนี้เนี่ยพอมาถึงเขาบอกว่าบนกระดานที่วาดเนี่ย
มันจะเป็นกระดาษแข็ง กระดาษแข็งจะมี A ถึง Z
แล้วก็มีตัวเลขศูนย์ถึงเก้ามีคำว่า yes กับ no
แล้วก็มีคำว่า home ครับผมซึ่งพอมามา location ร้าน bookstore
ตัดสินใจนั่งเล่นหน้าร้านบุ๊กโตเลยครับผม เล่นกันที่หน้าร้านบุ๊กโตก็
พาเวลพูดพูดเกิดมาบอกมันจะไม่เหมือนผีถ้วยแก้วบ้านยูนะ
ถ้วยแก้วบ้านคุณเนี่ยคุณจะเอาใครมาพูดกับผีก็ได้ อ่า
แต่การละเล่นอันนี้เนี่ยตามความเชื่อโรมาเนีย
ต้องเป็นคนเดียวที่พูดกับผีต้องมีคนเดียวเป็นตัวแทนหนึ่งในนั้นเลย
หนึ่งในนั้นแล้วพูดได้แค่คนเดียวที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้
ว่าจะเล่นกันสักสี่คนแต่ต้องมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะคุยกับผี
คนอื่นห้ามคุยห้ามพูด จะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถพูดกับผีได้
เพราะฉะนั้นเขาขอยกหน้าที่นี้ให้กับชินรุ่นน้องผม

เขาชวนเองนะครับแต่ว่าเขาให้น้องผมเป็นคนพูดกับผี
แล้วตกลงกันไว้กับพาเวลว่าสิ่งที่จะเอามาเล่นคือเหรียญหนึ่งเซน
จะใช้เหรียญหนึ่งเซนในการเล่นสาเหตุที่ใช้เหรียญหนึ่งเซน
เพราะว่าเหรียญมีลักษณะเล็กถ้ามีนิ้วใครดัน
จะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นการดัน
อุยจาในที่นี้คือมันมีแบบที่มันเป็นตัวของเขา
อันนี้ดัดแปลงมาเป็นเหรียญเหมือนกับผีเหรียญบ้านเราได้ด้วย
ใช่ครับผม และกระดานก็เขียนขึ้นมา เฮ้ยเจ๋ง
น้องผมก็เริ่มเชิญเริ่มกล่าวเชิญบอกว่า
ถ้าเจ้าของร้านที่นี่มีอยู่จริงให้โปรดช่วยมาแสดงตัว
หรือว่าแสดงอภินิหารให้เหรียญเคลื่อนที่ด้วย

ถ้าเป็นผีถ้วยแก้วบ้านเราก็ต้องท่องนู่นนี่นั่นก่อน
อันนี้ไม่ต้องจุดทูบก่อนแต่ที่นั่นเขาไม่มีจุดทูปอยู่แล้ว
ครับผม สื่อสารเลยครับ สื่อสารตรงตรงเลย เออ
เขาพูดอยู่แบบนั้นประมาณสี่ถึงห้ารอบครับน้องชินพูดอยู่สี่ถึงห้ารอบ
แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับพูดไปแล้วก็ยังเงียบ
แล้วพาเวลก็เลยบอกว่า keep asking ถามต่อไปเรื่อยๆพูดต่อไป พูดไปพูดไป
พูดไปพูดมาเหรียญขยับครับผมเหรียญมันสั่นเหรียญมันมันไม่ได้พุ่งไปที่ตัวอักษรไหนเลย
แต่มันสั่นครับผมครับก็เลยมองหน้ากัน มองหน้ากันบอกเออมาแล้วว่ะ
เหมือนต่างคนต่างรู้แล้วว่ามาเขาก็เลยถามคำถามว่า
เจ้าของร้านที่นี่เนี่ยห่วงร้านมากใช่ไหมอืม
ถามแบบนี้ ยังเงียบอยู่ ถามไปถามมาอีกสักประมาณสามสี่ครั้ง
เหรียญเคลื่อนครับผม ไปที่คำว่าใช่ไปที่คำว่า yes
ถามเหมือนเดิม ว่าห่วงร้านมากใช่ไหม ถามเหมือนเดิมครับ
ถามแบบนั้นไปแล้วเหรียญก็เลื่อนไปที่คำว่าใช่ ผมอะ
ด้วยความที่ว่าผมอยากรู้ผมอยากรู้ไงว่าความรู้สึกเวลาคนเล่นผีถ้วยแก้วอะ
แล้วถ้าเหรียญมันถ้าถ้วยแก้วหรือเหรียญมันเคลื่อนที่
ความรู้สึกเป็นยังไงผมถามน้องเขาน้องก็บอกความรู้สึกมันจะเหมือนกับ
แม่เหล็กดูดครับผม มันจะมีแม่เหล็กเหมือนกับดึงดูดนิ้วเราให้นิ้วเราอะ
อยู่บนเหรียญแล้วมันก็พาเราไปที่คำนั้น แล้วเขาก็ถามคำถามเพิ่มเติมต่อ อืมอืมอืม
ถามนั่นถามนี่ต่อพยายามชวนคุยว่ามีอะไรอยากให้เราช่วยไหม
สรุปเหรียญไม่ขยับอะไรเลยครับ แล้วไอ้ช่วงนั้นนะครับผม
ระหว่างที่แบบกำลังทำถามอยู่ กำลังทำถามอยู่อ่าเพื่อนเขาอะ
คุณพาเวลที่มานั่งด้วยกันมือหนึ่งนะครับพี่แจ๊ค
มือหนึ่งเขาจะอยู่บนเหรียญก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
มือชนกันอยู่บนเหรียญหันหน้าเข้าหากันส่วนอีกมือหนึ่งอะ
เขาก็จะ สูบบุหรี่บ้างกินเบียร์บางคนเขาเอาเบียร์มาด้วย
อยู่อยู่พาเวลเอาบุหรี่จี้แขนตัวเอง
ระหว่างที่กำลังถามถามอยู่เนี่ยครับ อ่า
เขาก็เลยงงเลยบอกเฮ้ยเป็นอะไรอะอืม

คุณเอาบุหรี่มาจี้แขนตัวเองทำไมเขาบอกไม่เป็นไรช่างมัน
ถามต่อ น้องชินก็พยายามถามต่อ ถามต่อไปเรื่อย
เหรียญนะครับไม่ขยับ แต่ว่าอยู่เขาอุทัน
พาเวลอุทานเป็นภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัว F เอ้ยอ่า
ตะโกนขึ้นมาตกใจใช่ครับ ฟุ๊ดแบบอ่านั่นแหละนั่นแหละครับเขาก็บอก
เฮ้ยยูโอเคไหมเนี่ยสองรอบแล้วนะเมื่อกี้ก็บุหรี่
รอบนี้ก็ตะโกน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถามไปถามมาเนี่ย
เหรียญเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันไม่ขยับด้วยฉันคิดว่ามันน่าเบื่อ
เราเลิกเล่นกันดีไหม พาเวลก็เลยบอกว่า ได้แต่ว่า
คนที่จะเลิกเล่นเนี่ยก็คือต้องเป็นคนเก่า
คนกล่าวคนเดียวกันครับต้องเป็นคนเดียวกัน ต้องเป็นคุณชิน
นั้นต้องเป็นคุณชินเพราะคุณชินเป็นคนเชิญมา
คนกล่าวออกก็ต้องเป็นคุณชิน ให้กล่าวคำว่า อยากจะเลิกเล่นแล้ว
แล้วก็ให้ลากเหรียญเนี่ยกลับไปที่คำว่าโฮม ครับ กลับไปที่อ่า
ซึ่งกระดาษเนี่ยนะครับมันจะเป็นกระดาษแข็ง
กระดาษเนี่ยเป็นกระดาษแข็งเวลาเหรียญเนี่ยครับ
มันอยู่บนกระดาษเราลากหรือเลื่อนมันจะมีเสียงดังคือ
ใช่ใช่เขาบอกว่าตอนที่ลากเหรียญจากคำว่าเย็ด
ว่าใช่ตรงนั้นลากกลับมาที่คำว่าโฮมตรงนี้อืม
ใช้แรงในการลาก รู้สึกว่ามันหนักแล้วเหมือนเหมือนแบบแรงแม่เหล็กมันดูด
ต้องออกแรงในการลากเล็กน้อย พูดง่ายง่ายคือเหมือนเหรียญเนี่ย
ฝืนไม่ยอมเดินกลับมาที่คำว่าโฮม ใช่ครับผม มีเสียงดังคือ
เป็นเสียงเสียงเหรียญขูดกับกระดาษ อ่า พอมาถึงคำว่าโฮมต่างคนก็ต่างเก็บของ
แต่ชินพูดกับผมนะที่เขาเล่าให้ผมฟังชินพูดว่าสาบานเลยว่า
ขนาดเก็บกระดาษแล้วเสียงคืดก็ยังดังอยู่ เขาบอกว่าเอ้ามัน
เขาก็คิดในใจนะเสียงนี้มันเป็นเสียงอะไรในเมื่อเราทำการเก็บไปแล้วอะ
เราเก็บกระดาษไปแล้วแต่มันเป็นเสียงอะไรไม่รู้แต่เสียงมันเหมือนกับตอนที่เขาลากเหรียญเก็บมาเลย
อืมแล้วอยู่อยู่พาเวลก็ตะโกนอุทานเป็นภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยคำว่าเอสอ่า
แล้วก็จุงมือชินแล้วบอกกลับอพาร์ทเมนต์เถอะแล้วก็วิ่งเลยครับ
กระชากมือเขาบอกเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร
บอกเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังที่ห้องอืมพอมาถึงห้องนะครับผมเขาก็ถามเออ
ถามจริงมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมถึงทำแบบนี้มันเป็นอะไรเหรอ
เจออะไรมาเขาก็เลยบอกว่าเหตุการณ์แรกนะจำได้ไหมที่เอาบุหรี่จี้แขนตัวเอง
ตอนที่นั่งกันอยู่ที่บุ๊กสโตนะครับผมนั่งกันหน้าร้านบุ๊กสโตนะ
ข้างข้าง bookstore จะเป็น park เป็นสวนหย่อม ซึ่งสวนนั้นมันก็จะมีแบบพวกชิงช้า
มีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาบอกว่าเวลาที่เรานั่งบุ๊กโตหันหน้า
สมมุติผมนั่งหันหน้าเข้าหาพี่แจ๊คอย่างเงี้ยครับแล้วข้างหลังข้างหลังผมอะ
สมมุติว่าพี่แจ๊คเป็นพาเวลนะ ข้างหลังผมอะคือพาร์ค ซึ่งมันก็จะเป็นคน
มันเป็นมุมอะครับผมมุมแบบติดติดกับบุ๊กสตูเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นนะ
เขาเห็นเป็นผู้ชายลักษณะคือผมสั้นปะบ่าเป็นผู้ชายครับผมสั้นปะบ่า
ใส่เสื้อเชิดแขนยาวกางเกงยีนแล้วก็ อ่ามีผ้า คือมองออกเลยว่าเนี่ย
คือลักษณะพนักงานบุ๊กโต อ่าอ่า ครับแต่ที่ผิดแปลกไปก็คือลักษณะตาโต
เท่ากับไข่ห่าน ตาโตเท่าไข่ห่านไข่เป็ดเลย ครับ ตาโต
คือมองแวบแรกรู้เลยว่าเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ ชะโงกหน้าออกมาจากมุมมอง
พาเวลกับชินที่กำลังนั่งเล่นกันอยู่
นั่นคือช็อตแรกเขาก็เลยคิดว่าตัวเองเมา อืม เพราะว่า เหมือนเป็นการเรียกสติตัวเอง
เรียกสติเอาร้อนเนี่ยบุหรี่มาจี้เพื่อดูว่ายังจะเจออยู่อีกไหม
แล้วที่มองไปเห็นเขาเนี่ยคือมีจริงใช่ไหมพอเขาบอกว่าบุหรี่จี้ร้อนไปแล้วเนี่ย
มองไปจริงเนี่ยไม่เห็นเขาก็เลยไม่คิดอะไร
คิดว่าตัวเองเมา จนกระทั่ง มาถึงช็อตที่ตะโกนขึ้นต้นด้วยตัว เอฟ อ่า
ที่สองช็อตที่สองก็คือระหว่างที่ชินกำลังถามไปเรื่อย
เขาก็มองไปรอบทีนี้เขาหันไปมองในร้าน ในร้านมันก็จะมีกระจก
กระจกเนี่ยครับจะสะท้อนภาพที่เห็นอยู่ข้างนอกออกมาก็คือเป็นภาพเป็นภาพพาเวลกับชินที่นั่งอยู่ด้วยกัน
ลักษณะนั่งหันหน้าเข้าหากันแบบนี้แล้วก็เอามือวางไว้ที่เหรียญ
ต่างคนต่างเอามือวางไว้ที่เหรียญเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นในกระจกเนี่ย
เป็นหน้าของผู้ชายคนนั้นที่ตาโต โผล่ออกมาแทรกตรงกลางครับผม
เป็นหน้าแบบว่าแทรกออกมา คือมาแต่หัวเลยนะครับมาแทรกออกมา
แล้วก็แงนหน้าขึ้นมองชินที่เป็นคนถาม เขาถึงได้ตะโกนอุทาน เพราะเขาเห็นแบบนี้
ครับแล้วคือต้องบอกว่าไอโพสิชั่นนั้นนะครับผมคิดว่าเราเป็นคนสองคนนั่ง
เอานิ้วจิ้มอยู่บนเหรียญวางไว้แบบนี้หน้าครับผมมันมาบริเวณนี้นะ
คือมันมาบริเวณต่ำกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อมันมาบริเวณต่ำกว่าก็คือต้องแหงนขึ้นไปแบบนี้ครับ
ก็คือแงนหน้ามองคนถามอยู่เขาก็เลยตะโกนจนกระทั่งมาถึงช็อตที่สาม
ที่บอกว่าเก็บกระดาษเก็บกระดานเก็บเหรียญแล้วแต่ยังมีเสียงดังคืด
แล้วทีนี้เนี่ยชินเขาก็หันหน้าเข้าหาแบบนี้เออเดี๋ยวเรากลับกันนะพาเวล
เวลเขาบอกว่าข้างหลังชินนะครับสิ่งที่เขาเห็นก็คือผู้ชายคนนั้นแหละ
กำลังนั่งยองแล้วก็เอานิ้วเขียกับพื้นขูดกับพื้น ขูด
แล้วก็ผู้ชายคนที่ตาโตเท่าขายหาดนะครับ ยิ้มให้แล้วก็โบกมือแบบนี้
เหมือน say hello เหมือน say hello แบบทักทายแบบ ไม่ใช่ bye bye ใช่ไหม
ไม่ใช่ bye bye เขา hi เขา say hello แล้วมือข้างหนึ่งเขาก็เอานิ้วจิกพื้นแล้วก็ขูด
นั่นเลยเป็นที่มาของเสียงคืดที่ชินเขาได้ยิน
นึกภาพแล้วเหมือนเหมือนแบบน่ากลัวเหมือนกันเนาะ คนนั่งยอง
ใช่มือ แล้วมือ มือกำลังกรีดพื้นอยู่แล้วมือแล้วยิ้มให้ด้วย
ครับผม เขาก็เลย บอกว่า เออว่ะเจอกันแบบนี้แบบสุดว่ะแต่ว่าชินเขาก็พูดนะว่าเฮ้ยเราไม่มีอะไรนะเราแค่ได้ยินเสียงดังคืดแต่เราไม่เห็นอะไรเลย
พาเวลก็เลยตัดสินใจ video call โทรไปคุยกับแฟนเล่าให้แฟนฟังว่าเฮ้ยเรามาลองของกันว่ะเรามาเล่นแล้วเราเจอแบบนี้ว่ะแล้วเล่าให้แฟนฟังว่าเออเราเลิกเล่นเรียบร้อยแล้วนะแฟนบอกบ้าแบบนี้มันเลิกได้ที่ไหน
นี่ไม่ใช่พิธีการเลิกที่แท้จริง
มันผิดวิธี ซึ่งวิธีการเลิกที่แท้จริงเนี่ย ต้องทำการฉีกกระดาษครับผม ซึ่งต้องฉีดเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆแล้วมีข้อแม้ว่ากระดาษนี้ ห้ามทิ้งในถังขยะถังเดียวกันต้องกระจายถังครับผม อ้าว โอ้โห
แล้วก็อันที่สองก็คือเหรียญนี้ ต้องเอาไปทิ้ง ในที่ไหนก็ได้ทิ้งที่ใดก็ได้แต่ว่าอย่าให้ใครรู้อย่าให้ใครเห็นแม้แต่กับไอ้คนฉีกกระดาษก็ห้ามรู้
อ้าวแล้วที่เขาเลิกกันคือแค่เก็บกระดาษพับกลับแล้วลากเหรียญกลับมาที่โฮมแค่นั้น
เขาพาเวลเข้าใจแบบนั้นแต่แฟนเขาบอกว่าผิดนี่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง ซึ่ง วิธีที่ถูกต้อง ครับ
ตามที่แนะนำเขาบอกว่าคนที่เล่น
ก็คือถึงชีวิตแล้ววิญญาณจะ
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดครับเราวิญญาณของเรา
ครับก็เลยสองคนนี้ก็เลยต้องกลับไป

แล้วเขาบอกว่าพิธีกรรมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งลี้ลับด้วย ถ้าเราฉีกกระดาษ อ่า ครับ
แต่เขากลัวที่จะฉีกกระดาษครับ
สุดท้ายเขาก็เลยให้มอบหน้าที่นี้ให้ชิน

พาเวลเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาดูลาดเราให้

ชินเขาแกล้งพาเวลเขาบอกว่าที่ประเทศไทยมันมีความเชื่อว่า
ให้มองลอดใต้หว่างขา จะเห็นผีเพราะฉะนั้นไปดูลาดเราให้หน่อย จะเห็นผี
ไปมองก้มมองลอดใต้หว่างขาหน่อยก็คือเขาแกล้งให้พาเวลอะ
ไปยืนโก้งโค้งมองว่าใต้หว่างขาแล้วเขาก็ฉีกกระดาษแล้วเขาก็ถามบอกเออ
ผีมายังเห็นผีเปล่าอืมพาเวลเขาก็บอกว่า
ไม่เห็นไม่มีอะไรหลังจากฉีกกระดาษเรียบร้อย
แล้วก็เริ่มเอากระดาษไปทิ้งถังขยะแบบแยกทิ้งนะครับผม
ส่วนหนึ่งทิ้งนี่ส่วนหนึ่งทิ้งนี่ก็ต้องเป็นหน้าที่พาเวลที่จะต้องเดิน
เอาเหรียญนี้ไปทิ้งโดยที่ไม่ให้ชินรู้ว่าไปทิ้งที่ไหน
แล้วมีข้อแม้ว่าต้องเป็นที่ที่ห่างไกลจากผู้คน
หรือคิดว่าโยนไปแล้วทิ้งไปแล้วเนี่ยจะไม่มีใครเก็บ
เขาก็เดินไปพักหนึ่งวิ่งไปไปของเขาคนเดียว
แล้วเขาก็วิ่งกลับมาเขาบอกจบพิธีแล้วเสร็จแล้ว
หลังจากนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ ดูเหมือนง่ายนะแต่ อืม ดูเหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่าย
ครับแล้วก็ พอกลับมาตรงนี้เขา
เออทำเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้งแยกกลับกันเถอะ
ต่างคนก็ต่างแยกกลับกันเหตุการณ์นี้ครับผ่านไปได้สามวันแล้ว
ชินที่เขากำลังใช้ชีวิตอยู่กับแฟนเขา
ช่วงนั้นเขาก็แบบโรแมนติกกันนะครับข้าวใหม่ปลามัน
ผู้หญิงท้องเสียแล้วก็ป่วยกลางดึกตอนประมาณ
ตีสอง เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะลงไปซื้อยาให้
ผู้หญิงบอกว่าไม่เป็นไรหรอกดึกแล้วเขาบอกไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวฉันจะซื้อทั้งยาซื้อทั้งแพมเพิร์ตให้เลยเพื่อที่จะดูแลเธอ
เขาก็เลยออกไปออกจากห้อง
เพื่อที่จะเดินทางไปที่ร้านขายของ
เขาบอกว่าที่อเมริกาครับพวกเสาไฟเนี่ยมันจะเปิดไฟไว้
ไฟก็สว่างนะครับผมมันไม่ได้มืดเหมือนที่ไทยหรอก ไฟที่นั่นมีแต่ว่า
ไฟมันจะมืด มันจะมองอะไรไม่ค่อยเห็น คือณนาทีที่เขา
เขาก็เลยคิดได้ว่าสองสามวันที่แล้วเนี่ยเรามีคดีอยู่ตรงนี้นี่หว่า
ก็เลยเริ่มรู้สึกกลัววิ่งกลับไปที่ห้องตัวเอง
เพื่อที่จะไปเอามือถือและไฟฉายเขาก็เลยไปเจอแฟน
เราต้องพกไฟฉายไปหน่อยแฟนเขาบอกว่าให้ฉันไปด้วยดีกว่า
เขาก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเธอพักอยู่นี่แหละเพราะเธอไม่สบาย
แฟนก็เลยยืนยันว่าอยากจะไปเพราะว่าอยากจะเดินชมบรรยากาศรอบเมืองสองคน
อารมณ์โรแมนติกอะครับอืมสองคนนี้เขาก็เลยพากันออกมาจากห้อง
แล้วก็เดินไปด้วยกันเขาบอกว่า บรรยากาศดีเลยคือถนนโล่งไม่มีคน
โรแมนติกเลยเขาบอกว่าก็จับมือเดินแบบเดินฟังเพลงไปด้วยกัน
จนผ่านไปที่บุ๊กสโต ในใจของเขาอะของชินในใจของชินเขาคิดแล้วล่ะครับว่า
ตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรสักอย่างภาวนาว่าเดินผ่านไปแล้วอย่าเจอเลย
อย่าให้เจอเลยครับเขาบอกว่าเขาพยายามไม่มองนะครับฝืน
ฝืนที่จะไม่มอง ฝืนใจว่าไม่มองแต่เหมือนยิ่งฝืนก็ยิ่งมอง
เออมันสักนิดนึงน่ะเออเข้าใจ เขาก็เลยเหลือบไปเหลือบไป
เขาอยากซอยเท้าให้ไวมากแต่ซอยไม่ได้เพราะเขากลัวว่า
มันจะผิดสังเกตเดี๋ยวแฟนรู้ครับ สุดท้ายขาไป
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับไม่มีอะไรขาไปเขาบอกว่าเขาก็ไปซื้อ
เข้าไอ้เหมือนหมาดนะครับซื้อพวกข้าวโอ๊ต
เพื่อที่จะทำอาหารเช้าให้แฟนซื้อแพมเพิร์ตซื้อยา
ทีนี้มาถึงขากลับ ขากลับเขาก็ลุ้นเดินมาถึงจุดเดิม
เข้าสู่บุ๊กสโต เขาลุ้นแล้วเขาบอกว่าเออมันมืดนะเธอนะ
เราเปิดไฟฉายตรงนี้หน่อยแล้วกันเขาก็เปิดไฟฉาย
แล้วก็พยายามก้มหน้า ก้มหน้าจนเดินผ่านไปจะพ้น bookstore แล้วข้าง
ข้าง bookstore มันจะมี park เหมือนที่ผมบอกเป็นสวนสวนนั้นมันก็จะมีชิงช้านะครับผม
เขาก็เดินผ่านแบบเลอะครับคือเหมือนคนยิ่งห้ามยิ่งยุครับ
ใจบอกว่าอย่ามองแต่สักนิดนึงนะมันต้องได้มอง
เขาก็มองมองมอง โอเคพ้นแล้วโล่งใจแล้ว ขากลับเดินมาก็ไม่มีอะไร
แต่เขาได้ยินเสียงดังเอี๊ยด เป็นเสียงดังเอี๊ยดเอี๊ยด
เขาก็เลยหันหันเข้าไปมองที่พักสิ่งที่เขาเห็นเขาบอกว่าลักษณะเดียวเหมือนกับที่พาเวลพูดเลย

ตอนนี้ชินเห็นด้วยตัวเองเป็นผู้ชายนะครับผมคนนั้นแหละครับที่ใส่เสื้อเชิด
กางเกงยีนขายาวนะเสื้อก็แขนยาวเชิดแขนยาว
กำลังนั่งอยู่บนชิงช้าครับผมผู้ชายคนนั้นนั่งไกวชิงช้าอยู่
ตาโตเท่าไข่ห่านแล้วมือข้างหนึ่งก็จับชิงช้าที่ไม่มีคนนั่งข้างไกวไปด้วย
แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะยิ้มให้กับชิน แล้วผู้ชายคนนั้นก็เอามือปล่อยชิงช้า

โบกมือให้กับชิน จะสื่ออะไรวะ
เขาโบกมือแบบเซไฮอะครับผม เขาเห็นลักษณะนั้นก็คือเขาบอก
เขาใจสั่นแล้วตกใจกลัวมากเพราะมองแวบแรกรู้เลยว่า
นี่ไม่ใช่คนเขาก็เลยเริ่มรอยเท้า

ผมต้องบอกก่อนว่าแฟนเขาที่ชื่อฟางเนี่ยคนนี้เนี่ย
แฟนเขาเป็นคนสายตาสั้น
เขาอยู่พูดขึ้นมาว่าเธอเธอดึกขนาดนี้แล้วใครมานั่งเล่นชิงช้า
ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาเห็นเหมือนกับชิน
เห็นด้วยกันเขาก็เลยบอกว่าเธอวิ่งเถอะ
เขาบอกเฮ้ยมีอะไรแล้วเขาก็จูงมือแฟนเขาแบบ

ก็บอกผู้ชายคนนั้นไม่ได้นั่งอยู่บนชิงช้าแล้วแต่
เดินมาระยะประชิดติดกับอยู่ข้างหลังเขาเลย

พอมาถึงห้องเขาก็เล่าให้แฟนฟังว่าเนี่ย

เพราะฉะนั้นไอ้ผู้ชายที่เธอบอกว่านั่งชิงช้า

เรื่องก็มีทั้งหมดประมาณนี้ครับผม
แต่เขาไม่ได้ตามมาจนจนแบบ

เหตุการณ์ต่อเนื่องไม่มีครับผม คือมันจบแค่
ที่เหมือนกับเขารับรู้ได้ว่า

ผมเรียกว่าเป็นกระดานไอ้ผีถ้วยแก้วนี้ก็แล้วกันนะ
ซึ่งแน่นอนว่ามันมีประวัติความเป็นมาของสถานที่แห่งนั้นอยู่แล้ว

จนกระทั่งวัยรุ่นกลุ่มนี้เขามาเล่น

มันอยู่อย่างนั้นจริง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้
เรากำลังพูดถึงเรื่องของความเชื่อ

วิธีการเหมือนกัน

แต่อุปกรณ์อาจจะแตกต่างกันบ้าง

สื่อสารกับผีหรือว่าวิญญาณเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช้พยานชนะเหมือนกัน

ต้องนั่งกันเล่นสี่คน
ทูบหนึ่งดอกมีถ้วยแก้ว

แล้วก็ท่องคาถาใดก็แล้วแต่

แต่ต้องมีการเชิญ

หลังจากนั้นคือคุณต้องฉีกกระดาษ
โดยเสร็จแต่ละชิ้นเนี่ยต้องทิ้งคนละถัง

ต้องเอาไปทิ้งเอาส่วนนี้ไปทิ้งถังหนึ่ง

และต้องมีคนหนึ่งในนั้น เอาเหรียญ ไปทิ้งโดยที่ไม่ให้คนกลุ่มนี้ที่เล่นอยู่อะ

ครับใช่ครับแล้วก็คิดว่าห้ามห้ามไม่ให้คนอื่นมาเจอด้วย
เพราะถ้าคนอื่นเจอเหรียญนี้แล้วเขาเก็บเข้าไป
ผีจะกลับมาที่คนกลุ่มที่เล่นเนี่ยแหละครับ
โอ้โหดูมันซับซ้อนดูมันยากมากเลยนะ
แล้วก็เรื่องของการสื่อสารกับผีถ้าเป็นผีถ้วยแก้วหรือว่าผีเหรียญของเรา
ผัดกันถามใครถามก็ได้ค่อยถามทีละคำถาม

แต่ถ้าเป็นที่นู่นคือคนเดียวเท่านั้นที่จะสื่อสารได้

แล้วก็ต้องคอยดูว่าไอ้อุปกรณ์ที่ใช้เล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ก็มีเชื่อกันแบบนี้ครับว่ากระดานพวกนี้สามารถสื่อวิญญาณได้
คือชินเขาพูดกับผมว่าจริงเคยผ่านบุ๊กสโตนี้แล้วก็รู้ประวัตินะ
รู้แต่ว่าบุ๊กโตเนี่ยจากที่เคยผ่านกันดึกๆหรืออะไรนะไม่เคยเจอเลย
แต่มันเริ่มเจอหลังจากที่ไปเล่นไปสื่อวิญญาณ
เมื่อเราใช้กระดานนี้ก็คือ กลายเป็นว่าผ่านทีไรก็คือต้องเจอ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขาก็กลับประเทศไทย
เพราะว่ามันก็ถือว่าจบทริปพอดีครบสี่เดือน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเรื่องงมงายนะคุณผู้ชมครับ
บอกอย่างนี้ก่อนว่ามันเป็นความเชื่อที่ถูกแพร่หลายไปทั่วโลก
ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ความเชื่อการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณด้วยวิธีการใช้กระดาน
ผมเรียกกลางมันว่าผีถ้วยแก้วแบบนี้มันเริ่มต้นมาจากไหนไม่รู้
อันนี้ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่มันถูกแพร่หลายไป ทุกทวีปทั้งโลก
ผมอึ้งมากกับโรมาเนีย นะครับโรมาเนียมีการเล่น อุยจาผีถ้วยแก้วหรือใดๆก็แล้วแต่
แต่โรมาเนียเขาจะมีความเชื่อเรื่องของของผี
ครับเชื่อเรื่องวิญญาณ เรื่องวิญญาณ
ไม่มีนะ เดี๋ยวไปหาชาแมน เดี๋ยวไปหาคนทรงเลย ให้เขามาดูซิว่าบ้านเรามีอะไรกันแน่ เขาเชื่อ ใช่ครับ ใช่
พอคนทรงมาก็มารู้จริงอ๋อบ้านนี้มันเกิดเหตุเมื่อปีเก้าห้า

ดิ่งไปตรงจุดนั้นเลยแล้วชี้เลยแล้วบอกว่า

เรียกชาแมนกับพวกบาทหลวงนี่แหละ

เฟอร์นิเจอร์ในบ้านแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีการเคาะอะไรอีกเลย
หมอธรรมหมอผีบ้านเรา
เป็นหมอผีในสไตล์ของมนต์วูดู

เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะ
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแทบจะทั่วทุกมุมโลก
ได้ฟังเรื่องของต่างประเทศมันคือการเปิดโลกกระทัด
ว่าเฮ้ยบ้านเราน่ะมันไม่ได้แค่พูดแต่เรื่องผีอย่างเดียว
ต่างประเทศเขาก็พูดเชื่อในเรื่องของผีหรือว่าวิญญาณเหมือนกัน

เหมือนที่ผมไปเล่าเรื่องห้องฆาตกรรมคือที่ผมเล่าคือผมจะบอกว่าเรื่องผีจากที่ผมเคยฟังนะครับ
ลักษณะการเจอแต่ละแต่ละแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันอย่างเรื่องของผมผมมาเจอที่ไทย
ลักษณะเนี่ยคือที่ผมเห็นคือผมเป็นคนไม่ได้เห็นผีอะไรบ่อยผมเจอครั้งเดียวแล้วผมก็เล่าแล้วเป็นเรื่องห้องเช่าสัตหีบ อืม
เราเห็นแล้วมันบอกได้เลยว่าเนี่ยไม่เหมือนคน
ลักษณะก็เหมือนกับคนทั่วไปแต่จะมาแบบแปลกเขาจะมาแบบจากเบาไปหนัก
จะมาจากแอบดูจนกระทั่งแบบโผล่มาให้เห็นชัดเลย จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะว่าถ้าเราดูหรือว่าอ่านหนังสือต่างสารคดีต่าง
แม้กระทั่งภาพยนตร์หรือว่าหนังที่เราดูกันมันก็จะเป็นความเชื่อลักษณะแบบนี้
ที่มันถูกแฝงเข้าไปในหนังเรื่องนั้นภาพยนตร์ซีรีส์หรือแม้กระทั่งสารคดีหรือแม้กระทั่งหนังสือต่าง
ที่เขามีการตีพิมพ์เขียนกันออกมาว่าเฮ้ยบ้านฉันเมืองฉันทวีปฉันทางฝั่งของฉันก็เชื่อเรื่องของสิ่งลี้ลับ
หรือที่เราเรียกกันว่าผีวิญญาณไม่แพ้ชาติไหนในโลก
ไทยเราก็คือหนึ่งในนั้นนะครับสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไปจริงก่อนที่เราจะนับถือพุทธ เรานับถือผีกันมาก่อน
เพราะฉะนั้นปฏิเสธกันไม่ได้ครับว่าเรื่องของผีโลกหลังความตายวิญญาณมันยังคงวนเวียนจากนี้มันวนเวียนมาตั้งแต่อดีตจากนี้และตลอดไป
คุยกันยังไงก็ไม่มีวันจบสำหรับเรื่องพวกนี้นะ นั่นคือเรื่องราวของความเชื่อโรมาเนีย ครับ ครับเพราะว่าก่อนที่จะมีเรื่องเล่าแบบนี้มาเนี่ย รุ่นสมัยไหนๆมันก็มีเรื่องเล่าแบบนี้มาอยู่แล้วครับผมถูกต้อง
ถูกต้อง อืม มีแบบสืบทอดกันมาเรื่อยๆ เหมือนที่ผมบอกก็คือ สิ่งลี้ลับบนโลกเราเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างเยอะมากเลยแ ต่สิ่งที่คนจะเจอบ่อยที่สุดคือผี วิญญาณเรื่องเล่าพวกนี้คือ จะมาจากคนไกลตัวบางคนรู้จักบาง มาเล่ากันให้ฟังเยอะมากๆ ผมเลยเชื่อว่ามีหลายคนไม่น้อยเลยที่ส่วนใหญ่เจออืม อืม อืม อืมผีกันแล้วทั้งนั้น ครับถูกต้องนะครับอะ
และสำหรับวันศุกร์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับพวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
อนุญาตส่งทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันวันศุกร์หน้า
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุ